จะพาไปชิมเมนูข้าวแกงซีฟู้ดแห่งเดียวในประเทศไทย

การันตีความอร่อยโดยบล็อกเกอร์ชื่อดัง
เรื่องอาหารการกินในโลกโซเชียลนะครับ
เด่นก็คือเน้นวัตถุดิบของทะเลสด

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปเช็คอิน
พิสูจน์ความอร่อยมาเรียบร้อยแล้ว
ติดตามจากรายงานครับ
กลิ่นหอมของกุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่
เนื้อแน่นมันเยิ้มสะใจ
คือพระเอกของร้านข้าวแกงถนัดแดก
หรือข้าวแกงซีฟู้ดแห่งเดียวในประเทศไทย

เป็นวัตถุดิบหลักกว่า สามร้อย กิโลกรัมต่อวัน
มาทำเป็นเมนูข้าวแกงคุณภาพ
การันตีความอร่อยโดยมอมถนัดแดก
ฉายาที่กล้องไกลในโลกโซเชียล
เพราะเขาได้ตะเวนชิมอาหารแทบทุกชนิด

ทำให้สายกินยกให้หม่อมถนัดแดก
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารตัวจริง

มาทำให้โดยที่ใช้วัตถุดิบดีมาทำ
ซึ่งถามว่าถ้าไปกินตามร้านแพงก็แพงกว่าอยู่
แต่ด้วยแต่ด้วยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันอร่อยจริง
เอาเป็นว่าถ้าเทียบตามท้องตลาดทั่วไป

แต่ว่าเป็นมื้อหนึ่งที่อร่อยที่สุดเหมือนกัน
น้ำลายสอตั้งแต่ต่อแถวรอแล้วล่ะค่ะ

มีทั้งต้มผัดแกงทอดกว่า สามสิบห้า เมนู
ที่เป็นสูตรของครอบครัวหม่อมถนัดแดก

แต่ไฮไลท์ห้ามพลาดคือเมนูซีฟู้ดหลากหลาย
ส่วนในกระทะที่กำลังทอดอยู่นี้คือปูนิ่มค่ะ
มีทั้งปูนิ่มทอดกระเทียมและปูนิ่มคั่วพริกเกลือ
พุงปลาช่อนทอดรับประทานคู่กับน้ำปลาหอ
เสริมทับด้วยกุ้งเผาตัวใหญ่มันกุ้งเน้นที่ย่างกันสด
ขอบอกว่ากลิ่นหอมฟุ้งทั่วร้านและมัสมันขาแกะนุ่ม
ใครไม่หิวมาถึงจุดนี้ท้องก็ร้องได้ง่ายเลยล่ะค่ะ
เมนูข้าวแกงซีฟู้ดที่ขายดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือหมึกผัดไข่เค็มจานนี้เลยค่ะ
จุดเด่นที่ต่างจากร้านอื่นนั่นก็คือ เพราะเขาจะนำหมึกไปชุบแป้งทอดกรอบก่อน
แล้วค่อยนำไปผัดกับไข่แดงที่มีความมันแล้วก็ความหอม
อร่อยมัดใจลูกค้าจนใครมาก็ต้องสั่งค่ะ
ไม่รับประทานอาหารทะเลไม่ต้องเสียใจเพราะที่ร้านยังมีเมนูอีกหลากหลาย
อย่างไข่พะโล้ซี่โครงหมูผัดตะไคร้และแผนงหมู
ชื่อดูเหมือนธรรมดาแต่ขอบอกว่าหมูชิ้นใหญ่มาก
ถ้าสั่งราดข้าวหนึ่งอย่างเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทค่ะ
วิธีการรับประทานกุ้งแม่น้ำเผาตามสไตล์หม่อมถนัดแดกจะธรรมดาไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเขามีวิธีการรับประทานที่ไม่เหมือนคนอื่น
รับรองว่าฟินทุกคำ
เริ่มจากการทำน้ำจิ้มวาซาบสูตรพิเศษของที่ร้าน
โดยนำวาซาบิมาคลุกให้เข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ราดลงไปที่มันกุ้งตามด้วยข้าวสวยร้อน
ลุกทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน

หอมมันกุ้ง น้ำจิ้มแซ่บ จุดนี้ละมุนมาก
บรรยากาศของร้านข้าวแกงถนัดแดก
เน้นบรรยากาศสบายๆเหมือนนั่งรับประทานข้าวที่บ้านค่ะ
แต่ถ้าอยากนั่งห้องแอร์เย็นเชิญชั้นสอง

ตรงไปที่ร้านข้าวแกงถนัดแดกที่ชัยหน้าทาวศาลายา
เปิด สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม ปิดทุกวันจันทร์
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน